มาดูความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เราเล่าไปเมื่อวาน
แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดตุลาคมเมื่อวานนี้
ก็คือช่วงตีสามที่สัตหีบชนบุรีค่ะ
จะมีเนี่ยเราต้องเบลอภาพนะคะ
คุณผู้ชมจะเป็นวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงเขาเป็นคู่รักกันนะ
เขาทะเลาะกันอยู่ริมถนนแล้วก็ล้มลงไปรถมาชน
แล้วก็นอนอยู่บนถนนคันแรกชน
คันสองมาทับคันสามมาทับอย่างนี้สามคันนะคะ
คือคันที่สามเนี่ยพอทับร่างไปแล้วเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
เขาก็อยู่รอให้เจ้าหน้าที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
แต่คันที่สามเนี่ยคนขับอายุสิบหกเอง
ก็ต้องมีการดำเนินคดีส่วนอีกสองคันแรก
ก็หนีไปชนแล้วก็หนีทับร่างแล้วก็หนี
ก็ต้องมีการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ

นะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ตีสามสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
ถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าระยองตำบลพลูตาหลวง

เขาเป็นแฟนกันนะคะทะเลาะกันอยู่ริมถนน

แล้วก็ล้มไปกลางถนนรถกระบะขับมาเร็ว

ทั้งสองคนก็นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่ารถคันที่สองวิ่งมาทับร่างไปอีก
คันที่สามวิ่งมาก็ทับร่างไปอีก

หลังเกิดเหตุตำรวจสพพลูตาหลวง
จับได้คนนึงนะคะก็คือรถคันที่๓

เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
เป็นรถเก๋งซูซูกิสวิปสีแดงค่ะ

เขายอมรับว่าขับทับจริงเพราะเขามองไม่เห็น

ถูกต้องค่ะก็ต้องมีการแจ้งผู้ปกครอง
แล้วก็ดำเนินคดีนะคะตำรวจบอกแบบนี้

นางสาวสุนิตาจันไทยอายุยี่สิบเอ็ดปี

คือคู่รักคู่นี้เขาทะเลาะกัน

เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาซ้อนสี่กันมาครับ

ลงไปเคลียร์กันดีกว่าก็จอดรถ
พยายามห้ามก็ยังไม่หยุดทะเลาะ

ก็ทิ้งทั้งคู่ทะเลาะกันไปอยู่ริมถนน
พอเพื่อนกลับมาก็ต้องตกใจคือร้องไห้แบบ

แล้วเห็นเพื่อนกลับมาจากปัสสาวะแล้วเพื่อนตายแล้ว

เขาทะเลาะกัน ค่ะ ก็จอดให้เขาลงรถ ก็แยกแต่มัน อ่าฮะ ทะเลาะกัน อือฮะ

จังหวะนั้นเรากับน้องอีกคนเราไปไหนครับจังหวะ ไปเข้า ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกับคน

ทะเลาะแรงไหมตอนที่มา ก็แรงเนี่ยมันดึงหัวกันจนรถมอเตอร์ไซค์จะล้มห้ามก็ไม่อยู่
เขาต่างคนต่างเมา อ๋อแต่สองคนเนี้ย
คบกันมานานยังครับ นานแล้วมั้งเนี่ยปีกว่าแล้วมั้งเนี่ย ปีกว่าแล้วคือทะเลาะเสร็จแล้วก็ขับรถไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาเป็นยังไง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดจากเหตุการณ์นี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจผู้กำกับการสพพลูตาหลวงบอกว่า
ตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
พบว่ารถที่ไปชนผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกก็คือสามคันตามภาพเลยค่ะ
คันที่สามไม่ได้หนีไปไหนเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
ก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องรอสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนเพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะคะ
ส่วนอีกสองคันคันแรกที่ชนกับคันที่สองที่มาทับค่ะ
รู้เบาะแสแล้วให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแล้วนะคะ
เพื่อให้ทั้งสองคันนี้มาสอบปากคำค่ะ
มีรถมาชนเนี่ยกรณีแรกคือ

คันที่สามมาชน ซ้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วก็คันที่สามนี่ก็ได้ ไม่ได้หลบหนี
ซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี
ทางเราก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบแล้ว
แล้วก็จะรอแจ้งข้อกล่าวหาในขณะเดียวกัน
ต้องรอสหวิชาชีพ มาร่วมทำการสอบสวน
กรณีสองคันแรกตอนนี้ทราบเบาะแสแล้ว

รถทั้งสองเจ้าของรถทั้งสองคันมาให้การเพื่อสอบปากคำต่อไป
กรณีตั้งข้อหานี้ทั้งสามคันก็โดนข้อหาเดียวกันหมด
เพราะอยู่ในระยะเวลาที่กระชั้นชิดนะครับ
ซึ่งสามารถทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตายได้นะครับ
ก็จึงข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
แต่อีกสองคันนี้อาจจะมีข้อหาหนักกว่า
คือข้อหาหลบหนีไม่แจ้งเหตุในกรณีรถเฉียวชน
ให้กับเจ้าที่ตำรวจได้รับทราบในทันทีทันใด
อืม ก็คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เลย
บอกว่าขับรถชนในลักษณะแบบนี้คนขับรถผิดด้วยเหรอ
เพราะว่าวัยรุ่นทั้งคู่คือเขาล้มลงไปเองบนถนนก่อนอย่างนี้

ก็อย่างที่ตำรวจบอกเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็หลบหนีด้วยอันนี้ผิดหนักเลยชนแล้วหนีไปเลย
ใช่คือเรื่องหนีไปเลยเนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนไม่ช่วยเหลือเนี่ยนะ
ส่วนเรื่องขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือว่าถึงแก่ความตายเนี่ย
ถ้าเขาจะลงมาเองแล้วเห็นไม่เห็นเนี่ยคุณก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นของพนักงานสอบสวน

แต่การหลบหนีเนี่ยคือผิดเต็มแน่นะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ ร่างของผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ครับ
แล้วญาติก็จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปค่ะ อืม
เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกฝ่ายนะ
ฝ่ายของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ให้อุทาหรณ์กับทุกคนว่าการที่เราจะยืนลงไปทำอะไรตรงริมถนนเนี่ย
แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วลงไปถึงถนนเนี่ยถูกรถชนเจ็บตายได้ง่าย
ค่ะแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนตีสามอะไรแบบนี้คือมันมืดด้วย
ส่วนน้องอายุสิบหกเนี่ยนะมันทำให้เด็กวัยรุ่นเยาวชนทุกคนเนี่ยต้องตระหนักให้ดี
อย่าไปคิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไร
เอารถพ่อรถแม่ขับไปแป๊บเดียวไม่เป็นไร แต่อะไร
จะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะคะ ใช่ กลายเป็นผู้ต้องหาขับรถชนคนตาย